มองหน้าเหรอ มองหน้าเหรอมองหน้าเท่ากับหาเรื่อง
มองหน้าแล้วตายเลยจริงคุณผู้ชมอันนี้
เพราะอะไรอะเอาเหล็กขูดชาร์ปมาแทงอะ
แล้วลากไปในปั๊มน้ำมันหลบมุมกล้องแล้วก่อเหตุด้วยค่ะ
ตอนนี้แก๊งที่ทำนะนะมามอบตัวกับตำรวจแล้วด้วย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ดูหน่อยว่าศึกนาทีที่เป็นการเปิดศึกทะเลาะวิวาทแบบนี้ค่ะ
พอแล้ว พอพอพอพอ ไหนไหนพอไหน พอพอพอ

ฝั่งขวาเนี่ยสาม ฝั่งซ้ายเดินมาน่าจะสี่ใช่ไหม อ่า ใช่สาม

ฝั่งสี่เนี่ยโอ้โหคือมาจัดการแบบรุมเลยอะ
ใช่ ต่อยอย่างเดียวไม่พอค่ะมีเหล็กขูดชาร์ปด้วยไง
คนที่โดนเนี่ยฝั่งคนเจ็บเนี่ยฝั่งคนเจ็บคนตายผู้ชายสองคนผู้หญิงหนึ่งคนใช่ไหม
ไอ้ที่หลบมุมกล้องไปได้ยินแต่เสียงร้องไห้ตรงนี้คืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชม
เขาไปรุมทำร้ายจนสลบแล้วเอาเหล็กขูดชาร์ปแทง
ตรงนี้มุมกล้องวงจรปิดไม่เห็นแล้วค่ะ
นี่เกิดขึ้นเมื่อวันที่เก้ากลางคืนน่ะนะคะ คนตายเนี่ยคือในเกมณัฐดนัยอายุสิบเจ็ดปีโดนแทงอะคิดดูสิ
นับแผลทั้งหมดอะสิบเจ็ดแผล ที่หน้าท้องที่คอโอ้โหตามส่วนต่างๆของร่างกายอืม
ทีนี้เมื่อวานนี้ค่ะฝั่งกลุ่มผู้ก่อเหตุเมื่อกี้บอกว่ามีสี่ใช่ไหม
อีกสองคนยังไม่มาคือนายธนากรหรือว่าเครปอายุยี่สิบสี่กับณัฐวุฒิหรือว่าคิมอายุสิบแป
ทีนี้ ทางฝั่งในแบงค์ถ้าเกิดว่าดูในคลิปมันนะคะคนที่ใส่เสื้อแบบชมพูชมพูขาวๆอะ
เขาบอกแบบนี้บอกว่าวันที่เก้าเขาไปเที่ยวงานรำวงกันมา
แล้วเครปน่ะบอกว่าให้มาเจอมาเจอที่ปั๊ม
ปั๊มนี้แหละจุดที่เกิดเหตุเนี่ยเพราะอะไร
เพราะว่าโดนฝั่งผู้ตายมองหน้า
โดนเกมมองหน้านะ อ่าอ่า

พอมาถึงปั๊บเจอกลุ่มเกมน่ะเขานั่งอยู่ในปั๊มก่อน

คนที่ลงมือแทงคือเครปนะ
เครปเป็นคนลงมือแทงบอกว่าเสียใจมาก

แล้วอยากจะฝากขอโทษครอบครัวคนตาย
คือเหมือนกับมาสำนึกได้เมื่อสายไปแล้วอะค่ะ
ชกต่อยครับ ไปกี่กี่ไปกี่มั้ง สี่ห้า
วันนะครับ แล้วก็ออกมาครับ แล้วก็
ผู้ก่อเหตุก็เข้าไปคนเดียวครับ

ไม่ได้ไปครับ ว่า
คนที่ตายสลบแล้วครับแล้วผมเขาก็ออกมา
แล้วก็แล้วก็คนที่แทงมันก็เข้าไปคนเดียว
นี่ค่ะเป็นแก๊งสองคนนี้แหละที่มามอบตัวก่อนนะคุณผู้ชม
เสื้อชมพูเนี่ยคือแบงค์เสื้อสีดำเนี่ยคือนาย
อายุสิบเก้าทีนี้ฟังฝั่งที่ทำเขาแล้วใช่ไหม
ฝั่งที่โดนกระทำ
ฟังน้องเก๋งค่ะน้องเก๋งเป็นแฟนของเกมนะ

ตัวน้องเก๋งเองเกมแล้วก็เพื่อนอีกคนนึงเนี่ย
เพราะว่าไปเนี่ยก็จะมีน้องเก๋งเป็นผู้หญิงคนหนึ่งใช่ไหม
แล้วก็มีเกมกับผู้ชายอีกคนนึง

เครปเขาขี่รถผ่านมาแล้วมันมันเบิ้ล รถเสียงดังอ่าอ่า
เกมแฟนของเก๋งก็เงยหน้าขึ้นมามองเพราะว่าตกใจไงเสียงเบิ้ลรถมันดัง
ไอ้จังหวะนั้นนั่นแหละพอเกมเงยหน้ามองปั๊บเครปวนรถกลับมา
มองหน้าเหรอมีปัญหาอะไรป่ะ ซึ่งฝั่งน้องเก๋งเองอะก็บอกว่า อืม
ไม่มีปัญหาอะไรพี่อย่ามีเรื่องได้ไหมเนี่ยคนนี้แฟนหนูเอง
หลังจากนั้นก็ไปเที่ยวงานรำวงกันตามปกติแล้วตอนนั้นน่ะเครปอะยังเหมือนกับว่า
เข้ามาแล้วเหมือนกับว่ามากอดมากอดคอเกมอะแล้วก็บอกว่าเออ
หลังจากนี้มีอะไรบอกนะ แต่ทำไมอะที่เวทีรำวงที่งานรำวงยังโอเคอยู่เลย
แต่มานัดเจอกันที่ปั๊มมาก่อเหตุแบบนี้ทีนี้ตอนนี้เครปกับคิมที่ยังจับตัวไม่ได้ใช่ไหม
ในเครปอายุ ยี่สิบสี่ ปี คิมณัฐวุฒิอายุ สิบแปด ปี ในกลุ่มไลน์ชุมชนเนี่ยเขามีการลงภาพเครป
เหมือนกับเป็นการประกาศตามหาคนร้ายแล้วก็แจ้งข่าวในพื้นที่ด้วยนะ
ว่าจะต้องระวังนี่อย่าออกจาก บ้านนะใครเจอสองคนนี้นะสามารถ แจ้งเจ้าหน้าที่ เออ ครับ
ฝากขังข้อหาร่วมกันทำร้ายผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
นี่แหละในเครปคนที่เอาเหล็กขูดชับ
แทงเกมจนตายนะคะ ครับ